ได้เห็นภาพประชาชนนับหมื่นจริงๆค่ะ
ไปรอรับครูบาบุญชุ่มเพราะว่าครบกำหนดจะออกจากถ้ำ
ปี สาม เดือนกับอีก สาม วัน
กำหนดการเดิมคือวันนี้ แต่ท่านเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ ชมคะเป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ อ๋อเหรอฮะ
แต่นี่เราได้ภาพมาจากเพจเฟซบุ๊กรักเชียงตุงค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะคนไปรอรับกันเพราะว่าตอนแรกทราบมาว่าท่านจะออกจากถ้ำวันนี้
ครบแล้ว สาม ปี สาม เดือน สาม วัน นับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพัน
ท่านเลื่อนไปวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ออกจากถ้ำประมาณหกนาฬิกาจะมีการประกอบพิธีปลงผมเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะมีลูกศิษย์มาในเวลาเจ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะชาวเน็ตเขาก็พยายามจะดูเลขมงคล
ราชรสหอคำที่จะนำไปใช้ในพิธีก็ไปจากเมืองไทยนะคะ
ก็จะไปถึงที่หน้าถ้ำเมืองแก๊สไปถึงหน้าถ้ำเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรท่านเข้าถ้ำหลวงเมืองแก๊ส
ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจาที่เมียนมานะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายนหกสองนะคะ
ท่านมีชื่อเสียงด่งดังอยู่แล้ว
และโด่งดังมากเป็นพิเศษเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านจำได้
ท่านมาประกอบพิธีศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอให้ทุกคนปลอดภัยและช่วยเหลือออกมาได้
และช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยจริง
สำหรับประวัติของครูบาบุญชุ่มค่ะ
ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคมปี สองพัน
เก้านาฬิกาที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะคะ
ครอบครัวท่านยากจนใช้ชีวิตลำบากค่ะ
แต่โยมันดาปลูกฝั่งท่านให้ทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิตลอด
ท่านก็เลยสนใจในการบวชนะคะ
บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้า
ต่อมาอุปสมบทเป็นพระพิสุกเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม
เวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีณอุโบสถวัดพระเจ้าเก้าตื้อค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นท่านก็กรรมฐานมาโดยตลอด
แล้วท่านก็ช่วยเหลือหลายอย่างมาก
เห็นวัดไหนสุดโทรมท่านก็จะเป็นผู้นำในการบุรณะ
สร้างพระธาตุเจดีวิหารพระพุทธรูปหลายแห่งเลยนะคะ
ทั้งที่ลาวทั้งที่ไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
ทีนี้ค่ะให้ดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายนิดนึง
รักษาการเจ้าอาวาสวัดดอยสันกู่สิบสองราศี
ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ท่านพระครูบาสุพนัทบอกว่าวันนี้คณะสงฆ์
และศรัทธาวัดพระธาตุดอยสันกู่มารับรูปเหมือน
หุ่นจำลองพระครูบาบุญชุ่มค่ะขนาดหน้าตักสามสิบนิ้ว
สั่งทำไว้ที่จังหวัดลำพูนเพื่อรำลึกนึกถึงพระคุณ
ที่พระครูบาบุญชุ่มท่านได้เป็นประธานสงฆ์
ในพิธียกยอดฉัดบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ครับ ได้มาอัญเชิญรูปเหมือนครูบาป่อเจ้าศีลธรรมบุญชุ่มยานสังวโรขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วมาประดิษฐานตั้งไว้ที่วัดพระธาตุดอยสันกูเพื่อระลึกนึกถึงคุณงาม

กรรมฐานที่ครูบาป่อเจ้าบุญชุมได้มาเป็นประธานสงฆ์ ยกยอดฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันนิมิตหมายมงคล

ซึ่งเป็นวันที่ครูบาพ่อเจ้าบุญชุมได้ออกถ้ำ
ทางคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร

จึงเอานิมิตหมายนี้มาอัญเชิญรูปเหมือน
พ่อครูบาเจ้าบุญชุ่มณ วัดแม่ลองน้อยจังหวัดลำพูน